พื้นที่ไหนฝนยังตกอยู่น้ำยังท่วมอยู่หรือว่าพื้นที่ไหนหนาวแล้ว ครับ
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยผ่านทางไลน์หน้าจอก็ได้ในโซเชียลก็ได้นะคะ
นี่ถ้าเกิดเป็นที่กรุงเทพนะดิฉันสัมผัสแค่อากาศเย็นเมื่อวันจันทร์

วันถ้วนไม่รู้หลังจากนี้จะยังไงนะ

เขาบอกว่าหนาวปีนี้อาจจะช้าแต่หนาวแน่

ชาวบ้านเขาเริ่มมาเลือกซื้อเสื้อกันหนาวมือสองกันแล้วครับ

แล้วพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายเสื้อกันหนาวมือสอง
ที่บุรีรำเนี่ยนะโอ้โหก็ใช้โอกาสนี้นี่แหละ

ลมหนาวพัดมาต่อเนื่อง
ช่วงดึกเช้าโอ้ยมันเย็นค่ะ

ชาวบ้านเขาก็มาเลือกซื้อกันหนาวมือสอง

แต่ราคาเริ่มต้นเนี่ยเริ่มแต่ สามสิบห้า บาทไปจนถึง สองร้อย บาทนะคะ
อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ว่าเป็นผ้าแบบไหน

ถูกต้องแล้วเขาบอกว่าราคาช่วงนี้
ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ราคามันยังไม่แพงยังไม่แรงมาก
แต่ถ้าเกิดว่าคุณสืบสกุลไม่รีบตัดสินใจแล้วไปซื้อ
สักประมาณกลางหน้าหนาวช่วงที่มันหนาวจัด
ราคาพุ่งนะคะจะแพงเป็นสองเท่าเลยค่ะ
รายได้ของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้น
เฉลี่ยวันหนึ่ง สองพันถึงสามพัน บาทเลยนะ ครับ
ทีนี้พอเราเล่าข่าวเรื่องของการซื้อเสื้อกระหนาวมือสอง
อันนี้เราก็ต้องย้ำเตือนกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
เรื่องของการทำความสะอาดเสื้อกันหนาวมือสอง

ก่อนที่เราจะเอามาสวมใส่เนี่ยซื้อมาแล้วปั๊บ
ทำยังไงได้บ้างอะซักผงซักฟอกซักน้ำยาซักผ้า
รวมถึงก่อนที่จะซักอาจจะเอาไปต้ม
ต้มในน้ำเดือดนานสักสิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
หรือบางคนบอกว่าฉันเอาไปแช่ในน้ำยาฆ่าเชื้อได้ไหม
ได้ค่ะ เลือกที่มันมีส่วนผสมของโซเดียมไฮโปคลอไรด์นะคะ

หรือบางคนบอกว่าเอาสิ่งที่มีอยู่ในครัวนี่แหละ
เอาน้ำส้มสายชูมา สองถึงสาม ถ้วยตวงต่อน้ำลิตรถึงสองลิตร

พอแช่เสร็จแล้วก็มาซักมาทำความสะอาดตามปกติ

เพียงเท่านี้จะจะป้องกันโรคที่มากับเสื้อกันหนาวมือสองได้นะคะ

เพราะกรมอุตุก็กำลังตรวจสอบเรื่องสภาพอากาศกันอยู่

น่าจะเข้าฤดูหนาวในสัปดาห์ที่สี่ของเดือนตุลาคมนี้